ส่วนประเด็นเรื่องของการทำร่างรัฐธรรมนูลการทำกฎหมายเรื่องเลือกตั้ง
เรื่องของคำถามพ่วงประชามติหลายอย่างยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ก็ยังมีการพูดคุยถกเถียงกันดุเดือดเลย
ล่าสุดค่ะแก่นำนปชออกมาเตือนพลเอกประยุทธ์เลยบอกว่า
ถ้าหากว่าถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
เอาไว้เลยนะคะว่าระวังอาจจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ส่วนทางประธานกรกตเองตอนนี้เตรียมที่จะถอดบทเรียนประชามติแล้ว
เพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งในอนาคตค่ะ
บอกนะคะว่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้

กตจะจัดสัมมนาสรุปผลการดำเนินการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
จะได้ถอดบทเรียนไปพร้อมกัน
และกรกตเองก็จะได้นำปัญหาอุปสรรคและข้อบกพร่องต่าง
ที่เกิดขึ้นจากการทำประชามติครั้งนี้เนี่ย
มาปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้น

เพื่อรองรับการจัดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
นายสุภาชัยบอกว่าตอนนี้คณะทำงานของสำนักงานกรกต.
อยู่ระหว่างการดำเนินการยกร่างพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูลที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
เพื่อให้มีความสอดคล้องกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ด้านนายอุดมรัฐอมริตโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ตอนนี้กรทยังไม่มีข้อยุติว่าจะปรับแก้ไข
ร่างรัฐธรรมนูลให้สอดคล้องกับคำถามพ่วงได้ยังไง
ถ้าหากทางสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเนี่ย
มีข้อมูลที่ต้องการเสนอให้กรทเพิ่มเติม

โดยกรทจะนัดประชุมร่วมกันอีกครั้ง
ก็คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้วันพุธค่ะ
สำคัญมากนะการที่สนชจะให้ข้อมูลกับกรทต่อไป
เพราะว่าหน้าที่ต่อไปคือหน้าที่ของกรทเลย
ในการตีความเรื่องของคำถามพ่วง
ว่าสวมีสิทธิ์เสนอชื่อหรือว่ามีสิทธิ์แค่โหวตอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นที่ว่าสนชเนี่ยอยากจะให้ปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญ
เรื่องสวเสนอชื่อนายก ประเด็นนี้กรทพูดเลยนะว่ายังหาข้อยุติได้ยาก
เพราะต้องมาดูว่าตกลงแล้วเจตนารมณ์คำถามพ่วงเนี่ย
ไปในทิศทางไหนอย่างไรกันแน่
รอดูวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมวันพุธนี้
จะมีการประชุมกรทกับสนชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ออกมาเตือนครับนะคะออกมาบอกว่าส่วนตัวเนี่ย
ก็ไม่ได้กังวลไม่ได้วิตกอะไรเรื่องนายกรัฐมนตรีที่จะมาจากคนนอกหรอก
ไม่สนใจด้วยว่าสวจะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอก
ตั้งแต่วาระแรกเริ่มหรือเปล่า
แต่ที่แน่ถ้าหากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกแล้วแล้วก็
อาจจะเจอการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ของสภาผู้แทนราษฎรได้
ซึ่งถ้าเกิดโดนเนี่ยพลเอกประยุทธ์เองก็จะต้องแบกความกดดัน
ไหวไหม ใช่และถ้าไม่รู้ตัวเอง

เพราะว่าหลังจากนั้นอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ไม่มีแล้ว

ครับก็นายจตุพรบอกว่า
นายกก็ไม่เคยเจอคนเห็นต่างแบบซึ่งหน้า
แต่ถ้าไปอยู่ในสภาหรือไปเป็นนายกรัฐมนตรี

ก็อาจจะเหมือนสมัยจอมพลธนอมกิติขจร
อดีตนายกที่สุดท้ายทนแรงกดดันไม่ไหว

ผลเอกประยุทธ์จะต้องแบกความกดดันตรงนี้
และคนไทยสัมผัสกันได้อย่างพร้อมเพลียง

จะทำให้คนไทยมีบทเรียนอย่างเจ็บปวดที่สุด
คือตอนแรกเหมือนนะเหมือนสนับสนุนนายกคนนอก
บอกว่าผลเอกประยุทธ์เข้าไปเป็นนายกได้
แต่จริงในข้อความที่บอกว่าเหมือนสนับสนุนจริงแล้ว
บอกว่าอยากให้ไปลองลองดูซิ
จะมีความกดดันแค่ไหนทนได้ไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นเองแหละ

คุณนัทธวุฒิสายเกลือแก่นำนปชเหมือนกัน

เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก

เขาบอกว่าก่อนรัฐประหารก็เคยทำนายเอาไว้แล้ว
ว่าเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วพอทำรัฐประหารก็เป็นจริง
เพราะฉะนั้นคราวนี้เป็นแน่นอน

นัทธวุฒิบอกตนไม่มีปัญหาถ้าท่านจะมาเป็นนายกคนนอก
แต่อยากเตือนว่าถ้ายึดอำนาจเอง
ตั้งคนร่างรัฐธรรมนูลตั้งสวเอง

อาจจะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่
ก็ทำนายว่าหลังการเลือกตั้งพรรคที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่พรรคสวแต่เป็นพรรค บุรพาพยัคฆ์ โยงไปถึงทาง้ ฝากฝั่งทหาร บ้าง โอ อะช่วง นี้นปชเข้าข่ายการทำนายทายทักไปแล้ว นะครับ
มาดูทางด้านของพักการเมืองต่างกันบ้างนะครับดูพักประชาธิปัตย์เนี่ย
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายองค์อาจคล้ามภัยบูล

บอกว่ากรณีที่สนชพยายามตีความคำถามพ่วง
ให้สวมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น

เพราะเนื้อหาในคำถามพ่วงชัดเจนแล้วว่า
ควรทำเรื่องตรงนี้ตรงไปตรงมาอย่าหัวหมอ
บอกที่ผ่านมาที่เห็นคำถามพ่วง
บอกแค่ว่าสวมีสิทธิ์โหวตเท่านั้น
ไม่เห็นบอกเลยว่ามีสิทธิ์ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนะครับ
ดังนั้นสนชขอให้ทำงานตรงไปตรงมา
และไม่ควรคิดว่าประชาชนส่วนมากลงประชามติ
เห็นชอบแล้วจะมาทำอะไร
ตามอำเภอใจก็ได้นะครับ
นี่เป็นคำพูดของนายองค์อาจคล้ามภัยบูลนะครับ
ก็กระตุกนายกเหมือนกัน บอกว่าอย่าหลงคำเยินยอนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้บอกว่าเข้าใจดีว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ไม่อยากลงสมัครรับเลือกตั้งแต่อยากมีอำนาจ

แต่ก็ขออย่ามาเอาอกเอาใจนายกรัฐมนตรี

ให้เวลานักการเมืองดำเนินการทางการเมือง
อย่านำระบบทหารมากดปุ่มมาใช้นะครับ
หรือรอจนกว่าตั้งพักการเมืองเองก่อนแล้ว
จึงจะให้พักการเมืองต่างเปิดประชุมได้
ช่วงนี้ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่น
เขาก็พยายามนะครับที่จะให้มีการปลดล็อก
เรื่องของการประชุมพักได้นะครับ
นี่ก็เป็นความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคำถามพ่วง
แล้วก็บทเฉพาะการต้องรอดูว่ากรทเขาบอกว่า
เขาจะสามารถที่จะประชุมพิจารณาในสัปดาห์นี้

อาจจะเสนอให้แก่สารรัฐธรรมนุนได้เลยนะครับ